ช่วงนี้มาดูเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง
คุณผู้ชมเขาถูกจับในข้อหาเมาแล้วขับ
ก็ถูกนำตัวขึ้นโรงพักที่พัทยา
แต่ขึ้นไปแล้วกลับถูกตำรวจนั้นลวนลาม

คือเธอบอกว่าเธอขับรถไปเฉียวชนกับรถคันหนึ่ง
แล้วก็ตกลงกับคู่กรณีไม่ได้
ตำรวจก็เลยพาไปโรงพักให้เธอเป่าแอลกอฮอล์
ครั้งแรกครั้งที่สองเนี่ยไม่เกินกฎหมายกำหนดนะ
แต่ครั้งที่สามตำรวจบอกว่าเกิน
เกิน ห้าสิบ มิลลิกรัมเปอร์เซ็นต์คือเกินกฎหมายกำหนด
เธอก็ถูกเข้าไปในห้องขังบนโรงพัก
แล้วเป็นห้องขังแบบชายหญิงรวมกันเธอก็เลยกลัว

สุดท้ายมีตำรวจลวนลามเธอ

ยื่นหน้าเข้าไปหอมเธอผ่านลูกกลง

แล้วเธอบอกพอตำรวจปล่อยเธอออกมานะยังไม่พอเข้าไปกอดเธอด้วย

เธอบอกเธอยอมไม่ได้อายคนบนโรงพักก็คนเต็มไปหมด
เห็นหมดเลยนะฮะทีนี้เรื่องก็ร้อนแล้วก็ดังขึ้นมา
คุณผู้ชมภูมิกับสพที่พัทยาเองก็ให้ตำรวจที่กระทำเนี่ยออกจากราชการไว้ก่อน
ทีนี้โดนแจ้งสี่ข้อหานักเลย
ต้องไปสอบไปดูว่าจะมีใครไปร่วมขบวนการหรือเปล่ามีทำกันกี่นาย
แล้วก็มีคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องมากน้อยแค่ไหนนะครับ
ก็จากเหตุการณ์ที่หญิงสาวชาวชายภูมินะร้องเรียนบอกว่า
ถูกตำรวจพัทยาอยู่หน้าห้องควบคุมเลยเรียกเงินกรณีเมาแล้วขับสองหมื่น

พอจ่ายเงินเสร็จสับปุ๊บกลับถูกลวนลาม
โดยพันธุ์ตำรวจเอกอภิชัยกรอบเพชรผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรเมืองพัทยา
ก็ยืนยันนะครับว่าหลังสอบประคำผู้เสียหายจนได้ข้อเท็จจริง
แล้วก็มีการรวบรวมหลักฐานโดยตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
พบว่าดาบตำรวจชายาเที่ยงไทยสงศ์ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
ทำหน้าที่สิบเวรหน้าห้องขังก่อเหตุจริงคุณผู้ชม
แต่ก็ยังไม่สามารถนำภาพจากกล้องวงจรปิดมาเปิดเผยได้
ซึ่งเจ้าตัวอ้างเห็นว่าผู้เสียหายลักษณะคล้ายคนเมา
ก่อเหตุลวนลามเข้าไปนะครับ
เมืองต้นก็แจ้งข้อกล่าวหาปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบ
วงเหนียวกักขังเรียกรับผลประโยชน์
และกระทำอาณาจารย์รวมสี่ข้อหานักด้วยกัน
โดยให้ออกจากราชการไปก่อนแล้ว
จากนี้ก็จะมีการตรวจสอบย้อนหลังไปนะครับ
ว่าอดีตตำรวจนายนี้เคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหรือเปล่ากับใครบ้าง
จากนี้ยังพบว่ามีผู้เกี่ยวข้องอีกประมาณสามคน
คือดาบตำรวจเสกสิริพิรัตเขต
ผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม
ทำหน้าที่คนขับรถร้อยเวร
ซึ่งก็เป็นคนเข้าไปพูดคุยเจรจากับผู้เสียหาย

ส่วนสิบตำรวจโททวิทย์ทองปลาย
เป็นผู้บังคับหมู่งานป้องกันและปราบราม

แล้วก็พันธบรวจโทธรรมันชิตสิทธิศาสตร์สารวัตรสอบสวน
เป็นร้อยเวรรับผิดชอบคดีรถชนของผู้เสียหาย
ในขณะนั้นทั้งสามนายถูกตั้งกรรมการสอบ
และหากพบมีความผิดจริงก็จะดำเนินการตามกฎหมายทันทีครับ เราก็พบ ได้สอบถามแล้วก็ยอมรับในในระดับหนึ่ง
ผู้อาจจะเห็นผู้เสียหาย อยู่ในอาการ มึนเมานะครับก็เลยไปลวนลามครับเราเราได้มีการตั้งเราได้มีการตั้งสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับแล้วก็จะรวบรวมพยานหลักฐาน ว่าใครที่ร่วมกระบวนการหรือมีพฤติการแบบนี้บ้าง
ซึ่งก่อนจากนี้เนี่ยก็มีการประชุมกันทุกสัปดาห์
ในเรื่องของการยกระดับการบริการประชาชน
ตามนโยบายของท่านผบตรนะครับ
เพื่อไม่ให้ตำรวจมีพฤติกรรมที่ไม่ดี
แล้วก็ทำผิดกฎหมายซะเอง
เราได้กำชับตลอดอาจจะมีตำรวจบางส่วนนะครับ
ที่สันดานเขาเป็นแบบนี้นะครับ
ก็ทำความผิดก็ต้องรับโทษตามกฎหมายไป
แล้วก็พอกดเงินเสร็จเนี่ยก็เอาไปให้ผู้เสียหาย
ซึ่งซึ่งยังไม่แน่ชัดว่า ดาบตำรวจจะมีส่วนเกี่ยวข้องของการรับเงินหรือไม่
แต่ว่าตำรวจที่ให้ออกเนี่ยก็คือเป็นตำรวจที่รับเงินไปสองหมื่น คนเดียว

ทางการปฏิบัติงานของตำรวจนะคะสามารถเอาบัตรของผู้ต้องหาไปกดได้ ครับ
มันก็มีนะบางครั้งเนี่ยคือทางทางผู้เสียหายหรือญาติของผู้เสียหายเนี่ย
ช่วยไปกดเงินให้หน่อยนะครับ
เรื่องของการประกันตัวหรืออะไรก็แล้วแต่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นการเรียกรับเนี่ยมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเขาขอความร่วมมือหรือขอความช่วยเหลือเนี่ยคือตำรวจก็ต้องช่วยเหลือทุกอย่างครับ
ถ้ามันไม่ผิดก็ไม่ผิดแต่ถ้ามันไปทำในสิ่งที่ผิดมันก็ผิด ก็ดำเนินคดีไป
ก็คือตำรวจเนี่ยสามารถไปกดให้ได้ถ้าผู้ต้องหาร้องขอแต่การเอาเงินไปสองหมื่นบาทมันเป็นการเรียกรับผลประโยชน์

ทีนี้ภูมิกับเองก็ย้ำว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีการประชุมแล้วครับแล้วก็กำชับให้ตำรวจทุกนายปฏิบัติหน้าที่กับประชาชนอย่างดีที่สุด
แต่กลับไปเกิดเหตุลักษณะแบบนี้ก็ต้องดำเนินการให้ถึงที่สุดด้วย
ส่วนผู้เสียหายขณะนี้พอใจระดับหนึ่งแล้ว
เพราะว่าเห็นว่าตำรวจไม่ได้ปล่อยประละเลย
แล้วก็ดำเนินการกับผู้ก่อเหตุอย่างจริงจัง
รวมทั้งดูแลความปลอดภัยให้กับผู้เสียหายด้วยครับ
ก็พอใจค่ะเขาดำเนินคดีได้ พึงพอใจค่ะ แล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ ให้ความปลอดภัยยังไงบ้างครับ
เขาก็ดูแลความปลอดภัยค่ะ

ม

แต่ว่าก็ไม่ได้ติดใจเอาความอะไรค่ะ
จริงอาจจะมีคนถูกกระทำมากกว่าหลายคน
แต่ว่าอาจจะไม่กล้าออกมาเปิดเผยตัวตนก็ได้นะฮะ
คือเรื่องนี้เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวาน
แล้วตำรวจบอกว่าวันนี้คือนัดสื่อมวลชนจะชี้แจง
แล้วก็จะมีการตรวจสอบภาพในกล้องวงจรปิด
แต่ก็ยังไม่เห็นมีภาพกล้องวงจรปิดมาให้ดูเลยนะ

รอดูอยู่นะรอดูกล้องวงจรปิดนะคะ